คัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของแม่สำลีจากจังหวัดพิจิตร
ว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อชีวิตได้หรือไม่ในวันนี้
เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้เราเอาใจช่วยกันผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
ก็กำลังเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
เวลาแม่หาปลามาหนูก็ช่วยแกะปลาออกจากข่ายแล้วก็ช่วยขอดเกล็ดค่ะ
เวลาแม่มาช้าค่ะเป็นห่วงแม่แบบจะเป็นตะคิวในน้ำลูกแม่จะจมน้ำอะไรแบบเนี้ย
หนูรู้สึกว่าบ้านเราอบอุ่นมากค่ะ หนูรักคุณตาครอบครัวทุกคนเลยค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือจากเพลงสาวเพชรบุรีเนื้อเพลงที่หายไปคือคำว่าอะไร
มีหนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่ว่างเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นหวังจุดจุดจุดชม
เลือกตอบตัวเลือกที่สาม เรียงเคียงซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
อ้าว
มีหญิงชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่ว่างเว้นถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชมซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ครอบครัวของแม่สำลีจากจังหวัดพิจิตรรับทุนไปต่อชีวิตที่ห้าพันบาท
เอาละหนึ่งข้อผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมยังเหลืออีกสามข้อที่เหลือ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อเราต้องให้เขาถูกทุกข้อทุกข้อนะครับ
ถึงจะมีโอกาสลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับมาฟังเรื่องต่อไปเลย
ผมจะเฉลยจากเรื่องกระชายครับ
อาชีพเก็บกระชายนี่ทำให้ทุกวันต้องแกะแต่งให้สวย
แกะลากแกะคานต้องล้างให้เอี่ยมเกลี้ยงเลย
ถ้าชายไม่มีให้ทำทุกวันต้องทำสองอย่าง
ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งไปหาปลาไกลมาก
ป้าเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นรู้ว่าต้องเสี่ยงตาย
แต่ป้าจะยอมให้คนที่ป้ารักอดตายไม่ได้
สำหรับเรื่องนี้ก็คือตัดแต่งกระชายแล้วล้างให้สะอาด
จำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
ภารกิจนี้แม่สำลีทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้
ไทยไทยไทย

ได้
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสี่สิบเอ็ดวินาที
ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับสองข้อนะครับรับเงินไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท ยังเหลืออีกสองเรื่องที่เหลือเรามาฟังเฉลยกัน
ปีที่แล้วตอนรถล้มเข่ามันกระแทกมันก็เลยปวดมาเรื่อย
เวลาบอกตาด้ามป้าปวดขามาบีบหน่อยสิเขาก็จะมาบีบบางทีเขาก็เหยียบให้
เขาไปไหนอะติดต่อเขาไม่ได้แล้วเขาไม่มีโทรศัพท์กลัวใครจะไปทำร้ายเขาไป
คนเดียวอะข้างคลองใช่ไหมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยใจก็สั่นตุ๊บตุ๊บ
คำถามนั่นก็คือรูปวาดที่อยู่บนซุ้มประตูวัด
มีดอกบัวบานทั้งหมดกี่ดอก สี่ดอก ป้าเลียมเลือกตอบตัวเลือกที่สองสี่ดอก

ดอกบัวจริงๆมีแค่สามดอก อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ เราอะพลาดไปข้อเดียวเองยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่เหลือ
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่มีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับไปบ้าน
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
จิตรครับ ก็มีโรคเมาหัวเวียนหัว
แล้วโรคเกานึกเป็นห่วงลูกหมาทำอะไรถึงจะใจเบิกบาน กินข้าวเอาข้าวน้ำไปด้วย จะได้ไม่ต้อง แล้วก็รีบๆกลับเด้ออย่าให้มืดอย่าให้ค่ำเป็นห่วง

ทิศเหนือของวัดท่าหลวงอยู่ติดกับสถานที่ใด
อ้อนนะครับเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สองถนนศรีมาลา

งานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดพิจิตรเขตหนึ่งนะครับ ตาก่อน
ที่จะฟังเฉลยตามั่นใจว่า

หรือผิดครับหรือว่าตาเดา ก็เดาไปนะ

แต่ตอนนี้เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยแน่เลยแม่ไปต่ออาชีพแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ แม่จะเอาไปทำอะไร ตั้งใจคิดว่าจะซื้อขาย
แล้วถ้าเขามีลูกหมูขายก็จะซื้อลูกหมูเขา
เอาเชือกลามคอมันก่อน ค่อยหาลาวให้มัน เอามาไว้ทำแม่หมู
แต่ว่าตอนนี้เรื่องบ้านของเราก็สำคัญใช่ไหมครับใช่
วันนี้อาจจะเรื่องบ้านเราอาจจะไม่ได้ดังฝันที่ตั้งใจเอาไว้ใช่
เสียกำลังใจไหมเนี่ยวันนี้หนูถามจริง ไม่เสีย
ไม่หมดกำลังใจเนอะ เพราะเราต้องสู้เนอะ ไม่หมด ต้องสู้ ต้องสู้
คุณผู้ชมครับชีวิตหลายชีวิตนะครับที่มาบนเวทีแห่งนี้นะครับ
มีหลายเรื่องราวที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เหมือนกันก็คือ
ทุกคนมีเลือดนักสู้และผมเชื่อนะครับว่า
ความอบอุ่นที่คุณผู้ชมได้สัมผัสจากชมเรื่องราวในวันนี้นะฮะ
ก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการต่อชีวิตครอบครัวของแม่สำลี
ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมคนละไม้ละมือเป็นอิดคนละก้อน
ต่อเติมบ้านในฝันของแม่สำลีให้เป็นจริงจากน้ำใจของคุณผู้ชม
ที่เคยช่วยมาแล้วกับหลายครอบครัวนะครับ
ผมขออนุญาตฝากเลขที่บัญชีครอบครัวแม่สำลีไว้ด้านล่างนี้นะครับ
จ๋าขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะแล้วขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้
ผมเชื่อนะครับว่าอานิสงฆ์ที่แม่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวและคนที่ชมอยู่ทางบ้าน
บางทีที่เขาท้อแท้อยู่แล้วเขาได้ชมเรื่องราวของแม่บางคนลุกขึ้นสู้มา
อันนี้สงฆ์ตรงนี้จะประคับประคองให้ครอบครัวของเราเจอแต่สิ่งที่ดีผมเชื่อแบบนั้น
ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว
ของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

สี่เดือนน้องมีอาการชักเกร็งกระตุก

คุณหมึกทำได้ผ่าน

จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

บ